กันต่อเมื่อวานนี้ฉันไปเจอคุณแชมป์ด้วยเป็นนักร้องเนี่ยแหละค่ะ

เปิดทำเนี่ยเกี่ยวกับพุทธคุณ
สร้อยข้อมือลายลาที่เขาไหว้กันเนี่ยคุณผู้ชม
ก็เลยเซอร์ไพรส์มากว่ามาจับคู่กันได้ไงที่เห็นในมืออันนี้
ก็เป็นแมงผู้ที่เป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
ก็เลยไปถามถ่ายว่าตกลงมาเจอกันได้ยังไง
ระหว่างนักบอลกับนักร้องแล้วมาทำธุรกิจตรงนี้

แล้วเงินส่วนใหญ่ที่เราได้เช่ามา

เครื่องรางเนี่ยมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วกันคือ

หมั่นทำบุญทำทานถือศีล

นี่จำได้ไหมคลิปที่โดนสงการโดนงับเป้าอะ
ถามถ่ายพาดพิงมาถึงที่ล่าสุดน้องทอยโดน

ที่โดนล็อกคอเพื่อนเจ้าของงานมาอะไรอย่างนี้
บังคับให้ดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้าง
ถามถ่ายในฐานะนักร้องคุณแชมป์จะว่าไงไปฟังค่ะ

คือจริงมันเป็นช่วงท้ายโชว์แล้วแหละ

แล้วก็มีคนหนึ่งมาจับต้นขาก่อน

พอหันไปมองเขาแบบเอาแบบหน้ายื่นเข้ามา
เราก็แบบเทิบตัวออกอะไรอย่างนี้ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นแบบผู้ชายผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่
เราก็ไม่ควรที่จะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา

นักดนตรีหรือศิลปินเขาก็อยากให้มอบความสุขให้อยู่แล้วแหละ
คือถ้ามันเป็นความสุขที่แบบว่า

คือไม่ล่วงเกินกันเกินไปหรือว่า
ให้เกียรติซึ่งกันและกันผมว่ามันก็โอเค
ซึ่งเดอะทอยล่าสุดก็เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ